ที่เคยไปท่องเที่ยวที่วัดเขาตะเกียบที่หัวหินคงรู้ดีนะคะว่าทาง
รายหนึ่งค่ะเขาโพสต์เตือนภัยบอกว่านักท่องเที่ยวระวัง
กลุ่มกองโจร มักจะมาวางหินเอาไว้ตามทาง อ่า
ก่อนที่จะดักปล้นอาหารที่อยู่ท้ายรถกระบะนะคะ
ไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ อ่าเริ่มจะมีก้อนหินนะครับ
เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับ
บางวันก็เยอะบางวันก็น้อยนะครับเห็นไหมฮะกลุ่มกองโจร
หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับจะเอาหินมาวางดักรถคนเพื่อ
เพื่อจะให้รถคุณชะลอตัวนะครับ ในกรณีที่รถคุณเป็นรถกระบะ
แล้วมีของหลังรถจะเป็นของกินของใช้ต่างๆครับ มันก็
จะมาเป็นฝูงเลยนะครับ อันนี้ชาวบ้านบอกเล่ามานะครับ
เขาเรียกว่ากลุ่มกองโจร ฟังแล้วดูน่ากลัวนะครับ
ระมัดระวังนี้นะครับ เวลาเรามาเที่ยวเขาตะเกียบนะครับ
เขาวางแผนขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นน่ะสิคะดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าก้อนหินที่มันวางเนี่ย
มันคือการวางแผนของกลุ่มของลิงอะ เขาหล่นลงมาจากเนินเขาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีวางเป็นลายทางอย่างนี้นะคะ
คนที่ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้เขาก็โพสต์คลิปนี้เตือนภัยบอกว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดเขาตะเกียบ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูพฤติกรรมของน้องลิงเหล่านี้ค่ะ
พบว่ามีลิงอาศัยอยู่ตามทางเหมือนในคลิป
แต่ยังไม่พบว่ามีลิงหยิบหินมาวางอย่างที่เขาบอกนะ
สอบถามกับพระสุธิเดชจันทสุโธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเขาตะเกียบบอกว่า

เอาหินมาถูกับถนนหรือถูพื้นปูนเล่น
คือเขาไม่ได้ถึงขนาดวางแผนขนาดนั้นหรอกมั้งนะ
ฟังเสียงของพระสุธิเดชหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็มีในความคิดของคนเราเราอาจจะคิดอย่างนั้นได้ครับ

แต่จริง มันเหมือนกับว่าเขาเอามาถูถูดินเล่น
ถูทางถนนหรือว่าถูพื้นพื้นปูนเล่น
แต่ทีนี้บางทีมันก้อนใหญ่หรือมันอะไรอย่างนี้

พอเกิดการชะลอตัวปุ๊บเขาก็จะกระโดดขึ้นไปบนหลัง หลังกระบะ
อย่างเช่นถ้าเป็นกระบะก็จะเป็นเป็นหลังกระบะ
รถไปรื้อไปค้นข้าวของกิน
ถ้าเราจะฝึกลิง เราฝึกลิงได้ไม่ยาก ทำได้ง่าย
ต้องฝึกที่ตัวคนเรา ต้องตัวต้องฝึกตัวญาติโยมเรานี่แหละ
แม้กระทั่งตัวพระเองตัวญาติโยมเอง
ว่าการให้อาหาร เราต้องให้ตรงไหน
ก็นี่แหละค่ะพระท่านก็เลยฝากเตือนนักท่องเที่ยวว่า
ถ้าใจบุญอยากให้อาหารลิงเนี่ยนำไปไว้ตรงจุดที่วัดจัดให้ดีกว่า
จะได้ฝึกนิสัยให้มันมีระเบียบไม่ขึ้นไป
มันจอดอยู่นะคะ เช่นเดียวกับนางปัทมาสุดแสงจันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปีเจ้าของร้านขายของฝากและก็ของที่ระลึก บนวัดเขาตะเกียบบอกว่า การที่ลิงนำหินมาวางบนถนนมันเรื่องปกติ
เวลาเขาเล่นเขาว่างเขาก็เอาหินมาถูเล่น
ช่วงเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่ต้องไปเขียหินกลับข้างทางทุกวันเลยนะคะ
สรุปว่าเขาไม่ได้วางแผนปล้นแต่อย่างใดเนาะ ค่ะ